สวัสดีค่ะข่าวกีฬากับพิชชี่วรันทรสมกิจรุ่งโรจน์นะคะ วันนี้แล้วค่ะที่ทัพช้างศึกทีมชาติไทยนะคะ จะลงแข่งขัน
โดยสุพรรณทองสงฆ์นะคะกองหลังตัวเก่งของทีมก็ออกมาบอกว่าทุกคนในทีมจะทำเต็มที่อย่างแน่นอนเพื่อเป้าหมายที่วางเอาไว้ค่ะ
จากการเอาชนะบาเรนไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ค่ะ ก็จะพบกับสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เจ้าภาพ ซึ่งถ้าหากว่าไทยไม่แพ้จะผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายค่ะ
ด้านสุพรรณทองสงนะคะกองหลังที่โชว์ฟอร์มได้ดีในนัดที่แล้วให้สัมภาษณ์ก่อนเกมนะคะว่าการเจอกับเจ้าภาพก็ต้องมีความกดดันอยู่แล้วค่ะ
ก็รายการนี้นะครับก็สำหรับพวกผมและทีมก็เป็นรายการที่สำคัญ เพราะว่ารุ่นพี่หลาย ๆ คนก็ถ้าปิดถ้าเกิดพวกเขาไม่ทำให้เต็มที่ พวกพี่หลายๆคนเขาก็อาจจะไม่มีโอกาสที่จะได้เล่นรายการนี้แล้ว
ทุกคนตอนนี้ก็คือพยายามช่วยกันรวมใจกันเพื่อแบบทำทุกอย่างให้ดีครับ
เจ้าภาพก็บอกค่ะว่าอยากจะขอบคุณแฟนบอลเจ้าภาพที่เข้ามาเชียร์กันอย่างครับ
ข้างในสองเกมแรกที่เก็บได้สี่คะแนนและตอนนี้ก็การันตีการผ่านเข้าสู่รอบ
ทีมสุดท้ายแน่นอนแล้วซึ่งตัวเขาเองและเพื่อนร่วมทีมจะไม่ทำให้กองเชียร์ผิดหวังค่ะ
ด้วยการเอาชนะทีมชาติไทยเพื่อเป็นแชมป์กลุ่มให้ได้ด้วย
แต่ว่าถ้าแพ้ก็ต้องไปลุ้นให้อินเดียไม่แพ้บาเรนค่ะ